จะเอาให้เข้ากับข่าวนี้ใช่ไหม ใช่ฮะ

แต่ว่าเสนอข่าวไปไม่ได้ให้กลัวนะ
เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดกับร้านหมูปิ้งอื่น
แต่ร้านนี้มีสิ่งปะปนอยู่ในหมูปิ้ง
คุณผู้ชมฮะนี่คือเศษหมูปิ้ง
ที่คุณทองภูลศรีมาลายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยเอามาให้ดูนะครับ

คือตอนเช้าแหละไปซื้อหมูปิ้งมาพร้อมข้าวเหนียว

ซื้อมาจากร้านย่านถนนปู่เจ้าสมิงพราย
ตำบลสำโรงกลางอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ไม้แรกหมดไปไม้หนึ่งก็ปกติดี
ส่วนไม้ที่สองคุณรู้สึกเหมือนเคี้ยวโดนอะไรแข็ง

ไม่กระดูกก็เป็นก้อนหินเอ๊ะหรือว่าเป็นกระดูกหมู
มันแข็งมากแล้วทีนี้เริ่มเจ็บปากฮะ

ทีนี้เคลียร์หยิบออกมาดูเอ้า
เป็นวัตถุคล้ายใบมีดคัตเตอร์หลายชิ้น

ข้าวเหนียวสีชมพูนี่คือมาจากเลือด เลยนะเลือด

มันเหมือนว่ามีเศษแบบนี้ปะปนแล้วนี่แหละ
น่าจะเป็นสาเหตุนะที่ทำให้ปากเขามีบาดแผลนะฮะ
โอ้โหคุณฟังข่าวนี้แล้วเสียวปากเลยนะฮะ

กลับมากินที่บ้าน แล้วไงต่อพี่ ใช่ เอ่อพอไม
เคี้ยวไปไม้ที่สองแล้วแหละใกล้จะหมดแล้ว
อันนี้มันมาโดนเหมือนมีกระดูกเงี้ย

สักพักหนึ่งมันแข็งจัดก็เลยลองเอาออกมาดู

กลับไปบอกที่ร้านค้าหมูปิ้งเขา

ด้วยการให้หมูไม้ใหม่มา
แต่เขาบอกว่าผมไม่กล้ารับไม้ใหม่เลยไม่กล้ากิน
พร้อมขอให้ทางร้านเอาเก็บหมูปิ้งล็อตนี้ตรวจสอบหน่อย

ว่าเป็นใบมีดคัตเตอร์นะปลายมีดหรือเปล่า
ทีนี้ทางร้านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหมูปิ้งที่เสียบไม้ไว้แล้ว
แล้วก็ย่างขายต้องตรวจสอบไอ้ที่เหลือนะ
ว่ามันมีเศษวัตถุอะไรปะปนอีกหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็ทีนี้คือแม่ค้าหมูปิ้งส่วนใหญ่เขารับมาให้คุณ
รับมาทั้งไม้อะไรแบบนี้เอามาปิ้งขาย
แม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวต้องไปถามต้นทาง
ว่าต้นทางเขามีวิธีการอย่างไรในการผลิต
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่หักเนี่ยบางทีกระบวนการของมัน
เวลาทำหมูปิ้งนมสดมันจะต้องแบบว่าเป็นปั่นใช่ไหม
แบบบดใช่ไหมแล้วก็แบบโดนเครื่องปั่น
ใบมีดเครื่องปั่นเนี่ยปั่นจนแบบใบคัตเตอร์เนี่ยมันหัก
คือต้องไปตรวจสอบแหละว่าไอ้ใบคัตเตอร์หรือว่าสิ่งปะปนเนี่ย

หรือว่าพอปิ้งเสร็จแล้วมันไหม้เอาคัตเตอร์มาเฉือน รอยไหม้ทิ้งโอ้ โห
มันเป็นไปได้ไหมอันนี้มันก็คิดไปหลายทาง
ใช่นะครับแต่ว่าคุณทองภูลบอกว่าผมขอไม่บอกร้านแล้วกันนะ
ผมก็กลัวเขาเสียชื่อเสียงนะและอีกอย่าง
คือแม่ค้าเขาก็เป็นคนทำมาหากินแหละ
ให้เขาไปตรวจสอบดูเองก่อนนะครับ
ส่วนร้านหมูปิ้งอื่นต้องย้ำนะคุณนะ

ไม่ใช่ร้านที่มีไอ้ใบมีดคัตเตอร์ปะปนนะอันนี้ร้านอื่น
อันนี้คือที่เราไปถามมานี่ไปถามร้านขายหมูปิ้งอื่น
ใช่ย่านหลังวัดหนามแดงบางพลีเหมือนกันนี่แหละฮะ
ไปถามเจ๊อ้อยแม่ค้าขายหมูปิ้งเจ๊อ้อยบอกว่า
ฉันเองขายหมูปิ้งนมสดมานานแล้ว
ลูกสาวเป็นคนทำอันนี้ร้านนี้เขาทำเอง
แต่ละครั้งจะมีความระมัดระวังไม่ใช้อุปกรณ์ที่มีคมนะคุณนะ
เข้ามาเกี่ยวข้องเลยแต่ละครั้งเนี่ยถ้าทำต้องมีความใส่ใจ
เหมือนเป็นอาหารที่เรากินเหมือนกับหมูปิ้งไว้กินเองเลย
สำหรับกรณีที่มันเกิดขึ้นกับคุณทองภูลเนี่ย
มองว่าอาจจะเกิดจากความประมาทของคนทำขั้นตอนของคนทำนะฮะ
ก็อยากฝากไปถึงคนทำเลยนะฮะรวมถึงคนขาย
ต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้นนะฮะ
และหากรับมาก็ต้องตรวจสอบก่อน
ที่จะนำมาขายให้กับลูกค้าได้ทานกัน
ต้องมั่นใจด้วยว่ารับมาจากสถานที่ที่เขาผลิตหมูปิ้งที่สะอาดจริงนะคุณนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้อวสารหมูปิ้ง
เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกิน
กลายเป็นว่าก่อนที่เราจะกินเราต้องแบบแหวกดูให้ดีว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวจะกินหมูปิ้งยังต้องแหวกดูอีกเหรอ
มันจะกลายเป็นไม่มีความสุขแล้วหมูปิ้งกับข้าวเหนียว
มันคืออาหารเช้าเด็กก็ทานกัน
กลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วไปบาดปากเด็ก